สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการนะคะ ผ่านทางไทยรัฐทีวีค่ะ
โอ้โหวันนี้นะคะคนมามากมายนะคะรวมไปถึงแฟนกีฬานะคะ
ดิฉันแจ๊กกะลีนนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสุดเลยนะคะ
เพราะลำดับต่อไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะได้ชมการแสดงสดค่ะ
จากไอดอลกรุ๊ปนะคะที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ทั้ง สิบหก คนนะคะ จะนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ
ชื่อเพลงว่าวันแรกหรือว่าโชนิจินั่นเองนะคะ
มาโชว์ให้เราดูสดสดเป็นครั้งแรกนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ที่สนามราชเอ่อ
สนามกีฬาสนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้นะคะ
แหมดิฉันก็ตื่นเต้นซะเหลือเกินค่ะ เอาเป็นว่านะคะไม่เสียเวลาค่ะ
ค่ะ B N K forty-eight! Woo! Everybody!
ทุกคนอยู่ในแบงค์คอร์พวกเขากำลังมาเตรียมแบงค์คอร์เพื่อคุณ
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง

ตกหลุมรักกับเวที
ท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้น
ที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน

กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงให้ไป
จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง
เป็นคนเป็นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน
ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้ง
ร้องเพลงไม่เอาไหน ทำไม่ได้ดังใจ
ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมาย
คนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร
ก็ดูเธอเปล่งประกายกว่าฉัน
ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา
ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบาน
ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรถไฟ
เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่
คืนที่ฟืดลงไปให้โลกทั้งใบขึ้นมาซึ่งความสดใส
เหมือนแสงอาทิตย์สว่างในใจของฉัน
รุ่นพี่สร้างไว้ได้ดีแค่ไหน แต่ฉันก็จะสร้างสิ่งใหม่
ให้ดียิ่งกว่าด้วยโชว์ที่สะดุดตา
และได้ชื่อว่าเป็นโชว์ของฉันเอง
บางทีต้องหยุดพัก พอร่างกายรับไม่ไหว
วันที่ต้องจากใจจนแอบเบรกสะอื้นกี่ครั้ง
ไปโรงเรียนอยู่แล้ว ซ้อมก็ยังต้องไป
ภาระในจิตใจเริ่มจะหนักเกินไป
ทุกๆวันแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจ
อังกอร์จากใครกำลังเรียกฉัน
เหมือนยิ้มจากดอกไม้ที่งดงามยามที่ฝนซา
ผลิบานไม่โรยรา เพราะมีวันนี้ด้วยความพยายาม
ความฝันนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งน้ำตา
ที่ไม่เคยจะยอมแพ้ต่อเพศภัยลมฝนกระหน่ำ
และคำวิงวอนทุกอย่างจะส่งให้บนฟ้าได้รับรู้
เต้นกันทุกชีวิตทุ่มเทลงไป
พร้อมกันสุดชีวิตสื่อด้วยหัวใจ
เพราะรักจริงใช่ไหมจงอย่าลืมมัน
ใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไร

ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา
ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบาน
คำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ
ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป
เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่
และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปราร
ฒนา
เตรียมผู้ใช้งาน
พวกเรา
ค่ะ

สัจจังค่ะ ถ่ายรู
ค่ะ ก่อนค่ะ เจนิคค่ะ

พร้อมกับเพลงคนแรกนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่เนย ตื่นเต้นมากค่ะ

ที่จะเปิดเพลงวันแรกครั้งแรกของพวกเราที่
นี่ด้วยทุกคนชอบกันไหมคะ ดีใจ
มากเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้พวกเราก็ไม่
ได้มากันแค่เพลงเดียวถูกไหมคะ ใช่ค่ะ พร้อมจะไปเที่ยวกรุงเท
พกันหรือยังคะ พร้อมไหมคะ
เที่ยวกรุงเทพกัน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
นี่คือบางกอกแดนซีวิไล
ที่ใครต่อใครต้องมา อโศกบางกะปิ
พร้าวจตุจักรรัชดา มีเธอ
ไปเธอต้องไปวัดอรุณวัดพระแก้วเธอเธอต้องไปวัดระฆังวัดสระเกศไป
วัดบวรวัดโพเดินไม่ไกลหรอกไปไปปากคลองตลาดไม่เรือจะลงเรือล่องแม่น้ำเจ้า
มาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย
มาเลย มาเลย
มาเลยมาเลยอย่าช้าเราจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติม
แรงใจมาช่วยเชียร์กัน
มันใจในเลยว่าใครไม่ได้มาเลยเธอต้องชอบแม่ร้าย
มาเลยมาเลย
มาเลย
ก็ใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอมาเลยมาเลย
อย่าช้าจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติม
แรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ
ขอเสียงหน่อยครับ
เราไปเที่ยวสุกแพงก่อนบ้างแล้ว
แล้วยังอยากไปอย่างงี้
เจนชมจะกินอะไรอย่างบางอย่าง

กินอะไรคะ กินโอนิกิริค่ะ เชิญรับชมเพลงต่อไปได้เลยค่ะ
คุกกี้เสียงทาย ช่วยกันตบมือ ได้ไหมใคร ร้องได้บ้างคะช่วยกันนะคะ

เอาล่ะเพื่อนใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยตรงใส่กัน
มองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่
รู้บ้างเลย แอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอเฉยเฉย
เอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสียกัน
คนน่ารักก็เยอะนะที่เดินอยู่ทั่วๆไป
คนธรรมดาอย่างฉันนั้นเธอคงจะไม่สนใจ
เราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ
เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลง
ยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลาง
ใจ ยังคงกังวลไม่แน่ใจ
คำตอบนั้นฉันขอยังไงก็ต้องเสี่ยง

โทรดิสุรุปปอดชุดคุกกี้
มาลุ้นดูสิ อาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่
รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองสักดูอีกสักนิด
ปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิด
ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรัก

ให้คุกกี้ทุกหน่อยกัน
โทรดิสุรุปปอดชุดคุกกี้
มาดูดูสิอาจจะเจอบางวันที่ยังรออยู่
ลุ้นดูสิ อาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey hey hey เพื่อจะดีหวังว่ากัน
เสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาโตโนฟอร์จูนคุกกี้มาลุ้นดูสิอาจจะ
เจอหัวใจของเธอข้างใน Hey hey hey hey hey hey รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้
เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง

เอาความรู้สึกตอนนี้เลยนะคะ เอาตอนนี้เลยค่ะ

แต่ว่าในความตื่นเต้นหนูเองก็รู้สึกดีใจ

เป็นความฝันอันใหญ่ของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้

ที่พวกเราทำมันตลอดมาค่ะ ได้ อืม
เติบโตขึ้นไปอีกขั้นกันแล้วนะพวกเรา

อยากจะฝากบอกอะไรนะคะ ทีมชาติไทยกันบ้างคะ?
ค่ะอยากจะฝากบอกพี่ๆทีมชาติไทยนะคะว่า

นี่เลยนะคะท้ายที่สุดแล้วค่ะ

เชียร์ทีมชาติไทยหน่อยค่ะ จะได้รักษาแชมป์ได้

ในปีที่สาม ต้องทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ?

พี่ พี่ฝึกซ้อมอยู่ ได้ไหมคะ ใช่ไหมคะ

จะทำเต็มที่ในฐานะทีมเชียร์นะคะ

รวมถึงแฟนๆทุกคนนะคะทั้งที่อยู่ที่นี่

ก็อย่าลืมมาเชียร์พี่ๆกันนะคะ

เอ่อไปเตรียมตัวเชียร์ทีมชาติไทยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ